ไปดูความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองนะครับ
ตอนนี้คดีของจานิวแกนนำนักศึกษาเคลื่อนไหว
เพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยที่ถูกคนร้ายทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัส
ตำรวจกำลังเริ่มสเก็ตภาพคนร้ายตามคำบอกเล่าของพยานแล้วนะครับ
ขณะที่เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นร้อนในสภาผู้แทนรัศดรวันนี้
เมื่อมีการกระทู้ถามสดเกี่ยวกับมาตรการต่างในการป้องกันเหตุ
เจาะประเด็นจากรายงานครับ ไม่กี่วันก่อนที่จานิวจะถูกทำร้าย ก็มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งก็ได้แจ้ง ว่าเขาใช้คำพูดอย่างนี้นะฮะทหารจ้องจะเล่นเพนกวินกับ
จ่านิวอยู่ สองคนเอ่ยชื่อมาสองคน ซึ่งตอนแรกเขาก็ไม่ได้คิดอะไรจนกระทั่งไม่กี่วันหลังจากนั้นจ่านิวก็โดนทำร้ายขึ้นมาจริงๆ
อยากฝากถึงนายตำรวจบางคน

คนร้ายสองในสี่

ว่าคุณทำอะไรกันแล้วผมไม่รู้
วาจาฉะฉานฟังชัดของอดีตสารวัตรกองปราบ

กรณีนายศิริวิทย์เสรีที่วัดหรือจานิว

ว่ามีนายตำรวจให้ที่พักพิงสองในสี่คนร้าย
แนะตำรวจให้ทำตามหน้าที่

เพราะอำนาจทางการเมืองมีวันเปลี่ยนมือได้
ขณะที่ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลไม่ทราบข้อมูลนี้
และคงไม่เชิญร้อยตำรวจเอกเฉลิมมาให้ข้อมูล
เพราะการวิเคราะห์เหตุการณ์สามารถทำได้
แต่การทำคดีขึ้นอยู่กับพยานหลักฐาน
พลตำรวจโทษสุธิพงศ์วงปิ่นยังเปิดเผยความคืบหน้าว่า
ตอนนี้ชุดสืบสวนลงพื้นที่เร่งคลี่คลายคดี
ไล่กล้องวงจรปิดไปแล้วยี่สิบตัว
ขณะที่ชุดสืบสวนสอบพยานไปแล้วแปดปาก

พร้อมยอมรับว่าการสืบสวนคดี

และตัดประเด็นชิงทรัพย์ การวินิจวิเคราะห์นะครับทุกคนมีสิทธิ์ที่จะวินิจวิเคราะห์ได้หมดนะครับโดยเฉพาะท่านเองก็เป็นตำรวจเก่านะท่านก็อาจจะวินิจวิเคราะห์
ความคิดของท่าน ผู้สื่อข่าวเอง ผมเชื่อมั่นหลายท่านก็คงวินิจวิเคราะห์ แต่ใครจะวินิจวิเคราะห์ไปแบบไหนอย่างไรนั้น
เราก็ไม่สามารถจะไปห้ามความคิดของใครได้
มันอยู่ที่พยานหลักฐานทั้งหมด
ขณะที่ตำรวจยังไขคดีไม่ได้

ทำให้ฝ่ายค้านโดยนายจิรยุห่วงทรัพย์

ในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรวันนี้

มีนักกิจกรรมถูกทำร้ายถึงสิบห้าครั้ง
แต่ไม่สามารถจับกลุ่มคนร้ายได้
และการทำร้ายนักกิจกรรมทางการเมือง

จนเกิดวิวาทะกับผู้ที่ทำหน้าที่ประธานสภา

ประธานสภาพูดแบบนี้ประเทศไทยอยู่ไม่ได้เลยนะครับ

พี่ช้างถ้าเกิดมีใครไปบ้านผมพี่ต้องสั่งการนะ
แล้วก็ไปเยี่ยมบ้านรองประธานสภาด้วย
โอ้ท่านประธานข่มขู่กันอย่างนี้เลยเหรอฮะ
ต้องเตือนหรอกครับสสก็รู้กันอยู่แล้ว

ทำให้องค์คาพยพหลายกลุ่มออกมาเคลื่อนไหว
เพราะการทำร้ายนักกิจกรรมทางการเมือง
ทั้งที่ออกมาเคลื่อนไหวตามสิทธิ์ในรัฐธรรมนูล
และยังจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุไม่ได้
สะท้อนให้เห็นว่านักเคลื่อนไหวทางการเมือง
ก็มีความเสี่ยงถูกทำร้ายเช่นเดียวกับจานิว
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน